รวมเรื่องข่าวแปลกให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน

เดี๋ยวไปเริ่มกันที่จันทบุรีกันก่อนค่ะ
ไปดูต้นตะเคียนยักษ์ที่อายุเป็นร้อยปีเนี่ยคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเขาเดินทางไปทำบุญที่วัดบ้านแปลง
อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี

ตอนนี้ตะเคียนไม่ได้เป็นสีน้ำตาลแล้วนะ

คือตะเคียนต้นนี้ค่ะอายุเป็นร้อยปี
ความยาวยี่สิบเมตรกับอีกเจ็ดสิบเซนติเมตร
พอวัดเส้นรอบวงแล้วเนี่ยมันยาวกว่าสามเมตรนะคะ
แล้วชาวบ้านเขาก็เอาแป้งมาโรยส่องหาเลขเด็ดกัน

ก่อนหน้านี้มีคนฝันเห็นผู้หญิง
มาบอกว่าให้ช่วยพาขึ้นจากน้ำหน่อย
เพราะว่าอยู่ในน้ำมาเป็นร้อยปีแล้วฉันหนาวมาก

ว่าจุดไหนที่ให้ค้นหา
พอมีโครงการขุดลอกคลองทรายขาวแก้ปัญหาภัยแรงของภาครัฐไง
ก็เลยมีการนำรถแบ็คโฮลมาขุดลอกคลอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

พอขุดไปสักสี่เมตรเจอตะเคียน
ก็เลยมีการเชิญมาไว้ที่วัดบ้านแปลง

มีของโบราณไม่แพ้กันเหมือนกัน
เป็นเรือไม้ตะเคียนเก่าแก่ร่วมห้าร้อยปี
พระสมุมานพอภัสโรเจ้าเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
บอกว่าเรือไม้ลำนี้ยาวสิบสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรสิบสามเซนติเมตร
ถูกนำขึ้นมาจากแม่น้ำปิงตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
ใช้วิธีการสวดถอนจนสามารถนำเรือขึ้นมาได้
และในช่วงพบเรือนะมีหินอยู่สี่สิบสองก้อน
เชื่อว่าเรือลำนี้บรรทุกหินแล้วมันล่มลงไป
ซึ่งเมื่อนำเรือเอามาไว้ที่วัดก็มีชาวบ้านแห่ไปดู
ยังเอาแป้งไปโรยไปส่องไปถูหาเลขกันแบบนี้แหละครับ
จนสร้างความเสียหายทำให้เรือมันขาวโพลนไปหมด
ไม่เห็นความเป็นไม้ตะเคียนเลยนะฮะทางวัดก็เลยสั่งห้ามแล้วกัน
แล้วก็เอานำผ้าหลากสีไปพันรอบแทน
ทุกปีก็จะมีการเปลี่ยนผ้าให้เรือ
แต่ก็พบว่าพื้นที่ว่างของเรือก็ยังไม่พ้นมือของชาวบ้านที่ไป
ตรงไหนมันว่างอยู่ก็เอามือไปทูหน่อยเผื่อจะมีเลขขึ้นมา
ชาวบ้านก็เอาแป้งไปโรยแบบนี้เป็นประจำนะฮะ
จากเชียงใหม่ไปที่อุดรกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงนั่นเอง
ยิ่งใกล้วันออกสลากเนี่ยนะทั้งชาวบ้านนักท่องเที่ยว
เขาพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาแล้วเมื่อวานเนี้ยเนี่ยค่ะมีพิธีรำบวงสวง
โดยนาคน้อยคำชโนธดูสิคะคุณผู้ชมว่านาคน้อยเนี่ยทำมือเป็นเลขอะไรบ้าง
แล้วคุณผู้ชมเห็นเลขอะไรบ้างเผื่อบางคนจะได้เอาไปตีเป็นเลขเด็ด
พอเสร็จจากพิธีนักน้อยรำเสร็จแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านเขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดจากขันขันน้ำมนต์แล้วก็
นี่อุ้ยดูสิเห็นไหมเห็นไหม
เลขอะไร แล้วแต่จะมองแล้วกันมันมันเยอะ ไม่รู้
ค่ะแล้วก็ไปที่ต้นมะเดือยักษ์ด้วยใช้มือถือถ่ายรูปส่องหาเลขเด็ด
รอลุ้นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมเห็นเป็นอะไร

ไปที่เพชรบูรณ์นะฮะไปช่วงการดึกที่ผ่านมา
บรรยากาศภายในวัดเทพนิมิตคิรีวงศ์อำเภอบ้านโป่งคึกคักเหมือนกัน
ชาวบ้านสักร้อยกว่าคนเข้าไปร่วมพิธีสะดอกเคราะห์ต่อดวงชะตาต่อหน้าเทพทันใจสามหน้า
ขนาดความสูงราวสี่เมตรซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสาราการประเรียนครับ
เป็นการเสริมโชคลาภความเสริมบารมีความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตนี่แหละนะฮะ
หลังจากเสร็จพิธีชาวบ้านก็นี่เลยพากันไปคุณผู้ชม
เขาก็พากันไปขึ้นไปดูนี่ไปหาท่านหลวงพ่อเนี่ยแหละครับพาขึ้นไปด้านบนนะครับ
ส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์ที่ใช้ประกอบพิธีซึ่งก็มีน้ำตาเทียนหยดและลอยเป็นเลขต่าง

เขาบอกว่าเนี่ยชาวบ้านที่เขาถ่ายรูปคือต้องถ่ายมานะแล้วก็มาดูทีหลัง พลิกมาดูเอง มาดู นะฮะ
บางคนก็จดใส่ตัวเลขบางคนก็เอามือถือไปถ่ายแล้วก็ไปส่องดูก็
แล้วแต่คนตาดีได้ก็แล้วแต่ละกันว่าจะมองเห็นเลขอะไร
ตายแล้วคุณผู้ชมคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก มาแล้วด้วยบอกด้วยว่าเห็นเลขอะไร
ใครอยากรู้รีบเข้ามาดูใน เฟซบุ๊กเร็วฝากแชร์กันด้วยนะคะ
ปิดท้ายกันค่ะที่ชนบุรีนะคะทีมข่าวไปที่ศาลเจ้าทองแดงอำเภอบ้านบึง
ไปดูจิ้งจกสองหางค่ะมีคนเอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่ามีจิ้งจกสองหางสองตัว โดยนายประสานสมคิดเจ้าของโพสต์
เล่าให้ฟังบอกว่าจิ้งจกสองหางเนี่ยหาดูยากนะ และส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดอืม
จะเอาโชคลาภมาให้เขาก็เลยถ่ายภาพแล้วก็เอาไปแชร์บอกด้วยนะคะ
ว่าตามความเชื่อโบราณเนี่ยจิ้งจกสองหางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังนำโชค
เอาไว้บูชาเรียกทรัพย์แล้วก็มีสรรพคุณเรื่องของเมตตามหานิยม
ใครอยากรู้ไปดูเองไปส่องเองเราจะไม่บอกนะ ทำไมบอกกันมาเยอะมากเลยอะคุณผู้ชม

ตรงนะตรงที่เราที่เรามีก็ตรง

เราไม่ได้บอกคุณผู้ชมนะฮะ คุณผู้ชม